เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวชมสวนทุเรียน

แล้วผลผลิตดีมากถึงขั้นต้องจองกันแบบออนไลน์เลยทีเดียว
ไปติดตามกันเลยกับผู้สื่อข่าวเสียงดีของเราคุณยุธยาตุ้มมีค่ะ
ตลอดข่าวเช้านี้พาไปบุกสวนทุเรียน
ตะบนบ้านไร่อำเภอเทพสถิต
แห่งเดียวในจังหวัดชัยภูมิที่มีการปลูกทุเรียน
เพราะตำบลนี้อยู่บนภูเขาสูง
ใกล้กับอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม

ที่นี่ก็เป็นแหล่งผลิตทุเรียนคุณภาพดีด้วยเหมือนกัน
เรื่องแรกก็คือได้ภูมิอากาศครับได้เปรียบเขา
ก็คือที่นี่มันจะมีลมอากาศถ่ายเท

และสองก็คือสูงกว่าระดับน้ำทะเลเจ็ดร้อยเมตร
ซึ่งทำให้ทุเรียนของเราออกมามีรสชาติที่หวานมันกรอบ
แล้วก็ไม่แฉะน้ำไม่ไม่ไม่แฉะน้ำแล้วก็ จะทำให้มีไม่มีกลิ่นมากครับ

ทุเรียนของที่นี่ดีขนาดที่ว่าต้องจับจองกันเลยทีเดียว
มีทั้งหมอนทอง การยาวและชะนี
มองไปทางไหนก็เห็นแต่ป้ายชื่อติดตามลูกทุเรียนเต็มไปหมดเลยครับ
ทุเรียนแต่ละลูกนะครับถูกจองไว้หมดแล้วครับ
ลูกนี้ก็เหมือนกันครับแหมสองลูกเลย
ชื่อก็คือพี่แจ้นะครับนี่

ทำไมต้องมาจองที่ทุเรียนที่สวนจิ๊บจ๊าบเทพสถิตครับ
ครับเอ่อทุเรียนที่นี่นะฮะอืมร
ชาติเขาไม่เหมือนทุเรียนที่อื่น
คือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทุเรียนบ้านไล่
รสชาติหวานกลมกล่อมเหนียวนุ่มอร่อย
บอกสรรพคุณมาขนาดนี้นี่คือเคยกินมาประจำเลยเหรอครับ
ครับกินทุกปีครับ จองทุกปี
แล้ววันนี้ก็มาเอาเนี่ย โอ้โหนี่เจ้าของมาแล้วนะครับ
จากลูกค้าประจำแล้วยังมีลูกค้าขาจร
ที่ไปเที่ยวชมทุ่งดอกกระเจียวและแวะไปชมสวนทุเรียนด้วย
แต่ช่วงนี้อาจต้องผิดหวังเพราะทุเรียนสุกไม่ทันขายจริงครับ
อีกทั้งยังมีคนจองเยอะมากๆแต่โชคดี
วันนี้ผมได้ลองชิมทุเรียนชัยภูมิแล้วล่ะครับ
แหมวันนี้ต้องถือว่ายังโชคดีนะครับที่เจ้าของสวนทุเรียนยังเหลือทุเรียนก้านยาวไว้ให้นะครับแบบนี้เพราะว่า สุกไม่ทันขายครับลูกค้ามาเยอะมากนะครับก็ กลิ่นหอมมากต้องลองครับ มันวิเศษมาก จริงๆเหมือน
ขึ้นสวรรค์เลยครับคุณผู้ชมสำหรับคนรักทุเรียนเนี่ยต้องไม่พลาดครับ
ได้ลองชิมแล้วปลื้มมากครับ

สมแล้วที่ลูกค้าต้องจับจองเป็นเจ้าของไว้ก่อน

หลังนี่ก็เลยมาเป็นเปิดใช้ทางเฟสทางไลน์ประมาณนี้ครับ

ทีนี้การตลาดมันก็เลยมาอยู่ตรงนี้ครับ

ครับไม่ต้องไปขายส่งครับนั่นแหละครับ

ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยแล้วครับ

ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ยังพอมีทุเรียนอยู่นะครับ
ใครที่ไปเที่ยวชมทุ่งดอกกระเจียวอำเภอเทพสถิต
ก็อย่าลืมแวะไปลองชิมทุเรียนชายภูมิกันได้

ส่วนผมขอหิ้วสองลูกนี้กลับไปด้วยกันแล้วกันครับ